เมนูที่คุณจะมาแนะนำผมว่าโอ้โหจะพร้อมดีไหม
ต้องทานยาก่อนไหมยาเคลือบกระเพาะก่อนไหม

เพราะว่าเผ็ดสลบนะคะ
เขาบอกว่าบางคนใช้คำว่าเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
ใช้คำ นี้เลยก็จริง ๆร้านร้านส้มตำนี่เป็นร้านส้มตำอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ ขนาด นั้นเลยเหรอ เออ ครับ
เขาบอกว่ามีเมนูพิเศษสำหรับคนที่ชอบเรื่องแซ่บด้วยแล้วก็เรื่องของซีฟู้ดด้วย
โอ้แต่อยู่จังหวัดเลยนะ อยู่จังหวัดเลยอ่ามีซีฟู้ด
ชื่อเมนูเกาเหลาซีฟู้ดยำนรกแตก
แค่แค่เผ็ดคือเอาจริงคนเปรียบ เทียบเผ็ดนรกนี่ก็พอแล้วนะ อ่า
นี่นรกแตกหรือไม่ เขาบอกทะเลแตกโป๊ะแตกมันก็ เผ็ดมากนะ ค่ะแต่ อ่า
นรกแตกเลยนะคะเกาเหลาซีฟู้ดยำนรกแตกนะคะ
อย่าเพิ่งนึกว่าร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะนี่คือเมนูสุดแซ่บของร้านส้มตำ
ตำแซ่บมอเลย อยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
เขาบอกว่าอย่าไปแงะตรงที่มันเป็นตัวอ้าใช่ไหม
ใช้เหรียญบาทนะต่อไปนี้ง่ายแล้วนะคะ
ครับ ชี้เป้าบอกก่อนนะ ร้านนี้อยู่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยอำเภอเมืองค่ะ
เมนูจานเด็ดจานเด็ดนักชิมทั้งหลายในใจไม่ถึงอย่าลอง
แค่ชื่อก็บอกแล้วว่านรกแตกนะคะเผ็ดไม่ธรรมดาจริงค่ะ
มีการนำอาหารทะเลมาตำทรงเครื่องเหมือนส้มตำเลยนะ

ยังเป็นเม็ดเลยนับเม็ดไม่ได้ด้วย
ปูม้าหอยแครงกุ้งสด

ขาดไม่ได้คือปลาร้าสูตรเด็ด
ทางร้านนี่หมักเองต้มเองกลิ่นเลยหอม
คลุกเคล้าใช้คำว่าคลุกเคล้าเลยนะ
ลุกเคล้ากับพริกแดงเผ็ดเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ
หน้าตาชวนรับทานจริงนะคะ
คุณพัชราวลัยบุญพรมเจ้าของร้านเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้เช่าแผงเล็กๆขายส้มตำส้มตำมานานหกเดือน
ขายไปเรื่อยเกิดไอเดียได้เมนูเด็ด
เมนูนี้แหละเกาเหลาซีฟู้ดยำนรกแตกนี่แหละ
เป็นเมนูส่งเครื่องเหมือนกับส้มตำ
แต่ไม่ได้ใส่มะละกอเอาไปฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
โดยปกติเราจะใช้แบบหอยแค
แบบราดน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า

จะรสเด็ดมากคลุกเคล้ากับ

เป็นแบบนี้เลย คือเจ้า

เรียกว่ายั้ว ยั้วคืออะไร

กลมกล่อมยั้วนี่เป็นอาการเป็นกริยา เป็น verb verb ยั้ว โอ้โห

เข้าเนื้อจริงนะคะปลาร้า

ทำผัดผักบุ้งยังต้องหยอกปลาร้าเลยอะ

ความพิเศษที่ทำให้ลูกค้ายกนิ้วกดไลค

อันนี้ก็ยังต้องสดใหม่แม้ว่าจะอยู่ที่เลยนะคะ

เกาเหลาอาหารทะเลชนิดเดียว
ขายจานละหนึ่งร้อยบาท

สำหรับบรรดานักชิมที่ชอบความเผ็ดจัดจ้าน

ลองกันได้ที่ร้านนี้เปิดทุกวัน
โมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์

งัวจริงเขาก็บอกนี่ไงชื่อร้านเขาก็

เวลาที่เราเห็นอะไรแบบนี้น้ำ
น้ำลายสออะนะน้ำลายออกมาเอง และคิดคิดถึงรสเลยอะ

ก็ต้องคอยกลืนกลับบ่อย